คลิปนี้แชร์กันเป็นอาทิตย์แล้วเหมือนกัน
เพื่อตามหาคนที่ไปรุมทำร้ายวินรถจักรยานยนต์

คลิปที่คนขี่รถจักรยานยนต์ถูกกลุ่มทำร้าย
โดยใช้ทั้งท่อนเหล็กฟาดทุบตีลงไปนะครับ

นะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
เป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล
ซึ่งที่หาดใหญ่สงขลาเขาพยายามแชร์กัน

ไม่มีความเคลื่อนไหวเลยตำรวจว่ายังไงบ้าง
ข้อมูลจากเพจเขาบอกว่าเกิดเหตุทำร้ายร่างกาย
โดยใช้ท่อนเหล็กเป็นอาวุธผู้เสียหายพยายามหนี
แต่ถูกไล่ตีไม่ยั้งโดยหนุ่มขับรถจักรยานยนต์เป็นวิน
พี่วินรับจ้างเป็นเสาหลักของครอบครัว
ทะเบียนคอควายนหนูต่อเต่าสี่เก้าห้านครศรีเป็นยานพานะ
รุมทำร้ายผู้เสียหายโดยการใช้ท่อนเหล็กตีเข้าตามร่างกาย
เป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บคุณทั้งแขนหักซี่โครงหักหัวแตก
ไม่สามารถออกไปขับรถรับจ้างหาเลี้ยงครอบครัวได้
เหตุการณ์เกิดวันที่เจ็ดธันวาคมช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงห้าสิบบริเวณหน้า
ร้านข้าวมันไก่โกอ้วนที่ตำบลคอหงษ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
ส่วนสาเหตุเขาบอกเบื้องต้นมาจากผู้ก่อเหตุเสื้อสีน้ำเงินในคลิปเนี่ยนะ
ขี่รถปาดหน้าพี่วินมอเตอร์ไซค์
ขณะที่พี่วินมอเตอร์ไซค์กำลังจะไปส่งผู้โดยสาร
เกิดมีปากเสียงกันจากนั้นแยกย้ายกันไปก่อน
เพราะพี่วินต้องไปส่งผู้โดยสาร
แต่ปรากฏว่าชายเสื้อสีน้ำเงินก็ไปรับเพื่อนที่ใส่เสื้อ

ดักรออยู่ที่หน้าวินพร้อมกับอาวุธเป็นท่อนเหล็ก
แล้วก็เมื่อพบกันอีกครั้งก็เลยเกิดเป็นนี่แหละครับคุณ
คลิปในการใช้ท่อนเหล็กตีพี่วินมอเตอร์ไซค์จนได้รับบาดเจ็บนะครับ
วันนี้นายวีรพันธ์ศรีสุวรรณอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เป็นพี่วินมอเตอร์ไซค์ชายที่บาดเจ็บในคลิป
ได้เดินทางเข้าพบตำรวจสพคหงษ์จังหวัดสงขลา
หลังเจ้าหน้าที่เชิญมาเจรจากับคู่กรณีที่ทั้งสองคนสองฝ่ายเนี่ย
เล่าให้ฟังบอกเรื่องดังกล่าวเกิดจากการขี่รถจักรยานยนต์
เฉียวชนกันเล็กน้อยและไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตบานปลาย
จนถึงขั้นตามมาทำร้ายร่างกายกันนะครับ
เขามาดักทำไร อ๋อครับเรื่องปีก็เรื่องจ้าง
ทางด้านของนายวายุลินสาเป็นชาวจังหวัดบึงกาฬนะครับ

แล้วก็เป็นหนึ่งในคู่กรณีของพี่วิน
โดยอ้างว่านายวีรพันธ์คนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
ขี่รถปาดหน้าเขาก่อนที่เขาจะเกิดความโมโห
จึงได้ไปตามนายธวัชชัยปรกิจอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นชายสวมเสื้อสีฟ้าเป็นคู่เขยเขา

ก็เลยวิ่งไปที่รถไปเอาประแจเลื่อนอยู่ที่อยู่ที่ใต้เบาะรถมามาฟาดผม ผมก็เลยทิ้ง
รถ ทิ้งรถแล้ววิ่งก็ประมาณสักสิบนาทีพี่เขาไปวิ่งไปส่งแล้วเนี้ย แล้ว ขากลับ มาสวนกันพี่พอเกิดสวนกันปุ๊บ อ่าผมจะไปส่งน้องที่หอประชุมเพราะว่าผมมารับน้อง
นายธวัชชัยคนใส่เสื้อสีฟ้าในคลิปเนี่ยนะครับค่ะ
บอกว่าวันเกิดเหตุนายวายุซึ่งใส่เสื้อสีน้ำเงินเข้มมารับที่บ้าน
แล้วก็ไม่รู้ว่านายวายุเอาท่อนเหล็กที่ใช้ก่อเหตุไปด้วย

แต่ระหว่างทางเขาเห็นนายวายุขี่รถสวนกับคนเจ็บ

ตัวเขาเองทำไปเพราะไปช่วยพี่ชายเท่านั้นเองเขาก็บอกแบบนี้นะฮะ
ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็เจรจากันที่สพคหงษ์ตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมา
ขณะนี้นะคุณเที่ยงกว่าแล้วยังเจรจากันไม่แล้วเสร็จนะครับ